คุณผู้ชมมาต่อที่เรื่องของการทำบุญตักบาทกันหน่อย
เราได้ยินคำพูดเสมอว่าบุญไม่มีขาย
อยากได้ต้องทำเอาเอง หรือว่าอยากได้บุญก็ต้องทำใช่ค่ะ
ใครทำคนนั้นก็ได้ เอออยากได้บุญเนี่ย
เป็นเรื่องทำแทนไม่ได้ ถูกต้องถูกต้องอย่างเราสามคน
คือเลิกรายการแปดโมงครึ่งเราไปใส่บาทไม่ทันหรอก
ก็พระท่านกลับวัดไปแล้ว ล่าสุดเนี่ยนะ
เขามีบริการรูปแบบใหม่ทำบุญดิลิเวอรี่ไม่ต้องตื่น
ขอแค่โทรไปจะมีคนรับจ้างตื่นเช้าไปใส่บาทแทนคุณ
แค่โอนเงินไป คุณจะเอาแพ็กเกจสามวันห้าวันสิบวันก็ได้ เออ
อย่างนั้นเดี๋ยวก่อนก๊อฟจะอ่านถามคุณผู้ชมก่อนเลย
ถามทั้งในเฟซบุ๊คทั้งหน้าจอท่านคิดว่าแบบนี้ส่วนตัวท่านนะ
ได้บุญไหม นั่นน่ะสินั่นน่ะสิเขาบอกว่าคุณไม่ต้องไป
คุณจองได้เลยเอาวันไหนเอากี่ครั้งตื่นเวลาไหนก็ได้
คุณแค่กรวดน้ำคุณได้บุญแล้วเขาว่าอย่างนั้นนะคุณผู้ชม
สนองวิถีคนตื่นสายมิติใหม่ของการทำบุญแบบสายบุญขี้เศร้า
ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่คนที่เร่งรีบกับชีวิต
ไม่ต้องตื่นเช้าไปทำบุญเพียงแค่ตื่นมากรวดน้ำคุณก็ได้บุญแล้ว
เออแบบนี้แหละฮะคุณผู้ชมนะฮะฮือฮาทั้งโซเชียล
เมื่อเพจเฟซบุ๊กบุญบังใบสังขทานนะฮะเขาเป็นร้านจำหน่ายเครื่องสังขทานนะฮะ
แล้วก็อุปกรณ์กับเรื่องของการทำบุญไว้พระต่าง
เปิดให้บริการทำบุญมิติใหม่ครับรับจ้างตื่นเช้ามาตักบาทแทน
สำหรับคนที่ตื่นเช้าไม่ไหวคนอยู่ต่างประเทศ
คนที่ธุรกิจส่วนตัวรัดตัวเหลือเกินเพียงแค่คุณโอนเงินไป
พร้อมแจ้งชื่อนามสกุลจะมีทีมงานตื่นเช้าไปใส่บาทให้
ทีมงานจะถ่ายรูปถ่ายคลิปส่งให้กับคุณ
เหมือนคุณตักบาทเองเหลือแค่ตื่นแล้วมากรวดน้ำเองเท่านั้น

สำหรับชุดตักบาทหนึ่งชุดเก้าสิบเก้าบาทประกอบไปด้วยเนี่ยฮะตามในรูปเลย
อาหารหนึ่งอย่างข้าวสวยขนมน้ำไม่จำกัดจำนวนชุด
คุณต้องการดอกไม้ก็เพิ่มเข้าไปชุดละเก้าบาทรวมเป็นเงินหนึ่งร้อยกับแปดบาทนะฮะ
แล้วมีแพ็คเกจใครอยากทำบุญสามวันห้าวันสิบวันเลือกได้เลยนะครับ
แน่นอนหลังโพสต์ไปเนี่ยมันก็มีความเห็นสองฝ่าย
บางคนก็บอกว่าเออมันก็ตอบโจทย์คนยุคนี้ไม่มีเวลาไปทำบุญหรอก
เช้ามาก็ต้องรีบไปทำงานบางคนก็ไม่อยากตื่นเช้าอยากตื่นสายสาย
ตื่นสายมาก็ไม่ทันพระท่าน แต่ก็มีคนถามว่าเอ๊ะ แล้วแบบเนี้ย
ใครได้บุญกันแน่ ใครได้บุญกันแน่ เพราะเราจะได้ยินคำพูดเสมอๆว่า
ความดีมันไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอาเอง

คนทำคนนั้นได้สิใช่หรือเปล่าแต่อีกฝ่ายก็มองว่าเออมันก็คงได้บุญมัน
เขาเปรียบเทียบกันเหมือนว่าสมมุติว่าปุ้ยเอาซองผ้าป่ามาให้ก๊อฟ
ให้ก๊อฟใส่เงินในซองผ้าป่าแต่ปุ้ยเป็นคนเอาซองผ้าป่านั้นไปถวายวัด
เขาก็เปรียบว่าเอ๊ะอย่างนี้มันก็ได้บุญมิใช่เหรอ
ก็ไม่ได้ไปทำไปร่วมงานพระป่าด้วยตัวเองแต่ฝากเงินไปสมมุติว่า
พี่ฝากเงินก๊อฟไป ไปไปไปทำบุญอะ ฝากไปแล้วก๊อฟไปวัดเงี้ย อืม เออ
อันนี้ใครได้บุญ เออเขาบอกว่ามันก็เหมือนกันถ้าเกิดเราฝากร้านเข้าไปใส่บาตร เออ
แบบนี้ก็มีการถกไปถกมาว่าสุดท้ายใครได้บุญกันแน่
จนพระมหาภัยวันครับแน่นอนนะฮะท่านเป็นพระนักคิดนักเขียนของวัดสร้อยทอง
ออกมาไลฟ์พูดถึงประเด็นนี้พระท่านว่าอย่างไรไปฟังครับ
มันจะได้บุญไหมได้ได้มันได้นะโยมแต่ว่า
อานิสงส์เนี่ยมันไม่เท่ากับความตั้งใจที่เราจะทำเองหรอก
ยังยังนอนอยู่มันจะได้บุญยังไง
มันยังนอนมันยังมันยังนอนมันยังหลับอยู่เนี่ยมัน
มันจะได้บุญยังไงอะมันไม่เหมือนว่าเราได้ทำด้วยตัวเองหรอกมัน
จิตตอนที่มันทำด้วยตัวเองกับจิตที่มันมันมันสั่งคนอื่นทำเนี่ยมัน
มันคนละอย่างกันนะโยมแต่มาว่ามันคนละอย่างกัน
แต่ถ้าเราได้ทำเองด้วยความตั้งใจด้วยตัวเองเนี่ย
แต่มาว่า อานิสงส์มัน มันมากกว่าเยอะกว่า
นี่แหละสุดท้าย มันคือ มันจะเกิด อานิสงส์กับคนตั้งใจ มากกว่า อ่า ก็เริ่ม ต้นให้สนับสนุนเป็น ฝรั่ง อ่า
คุณผู้ชมคิดดูนะสมมุติเราใส่บาทแล้วใช่ไหมพี่เบิร์ต
เสร็จปุ๊บพระท่านก็จะสพีติโยให้สินให้พร
เรานั่งอยู่ตรงหน้าท่านรับพรเนี่ยเนี่ยอันนี้ส่งมันเกิดขึ้นกับเรา
แต่ถ้าเกิดเราฝากเขาไปเนี่ยโอเคเราก็เอาเงินไปทำบุญ
แต่อันนี้ส่งมันเกิดขึ้นกับคนที่เขาไปทำบุญใช่ไหมฮะ
คุณผู้ชมส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยเหมือนกับพระท่านบอกว่า
สำหรับผมแล้วคุณค่าทางจิตใจไม่เหมือนกับทำเอง
นี่แหละครับก็เป็นความเห็นขอบคุณมาก
ก็คล้ายแบบนี้แหละที่เขาบอกว่าไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้อะ